เดี๋ยวนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนทำร้ายร่างกายกัน
จริงเราไม่อยากอ่านนะแต่ได้ยินทุกวันเลยนะคะ
แล้วก็เป็นกรณีที่หนักขึ้นเรื่อยด้วยนะคะ

เป็นเหตุการณ์รุ่นน้องแทงรุ่นพี่สามคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
จริงแล้วเหตุการณ์น่าจะจบตั้งแต่ช่วง

เป็นวันสอบแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันไปแล้ว
ครูฝ่ายปกครองเรียกไปคุยแล้วแต่ไม่ลงตัว
กลับมาตามทำร้ายรุ่นพี่ถึงหอพักเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะ

ใช้มีดด้วยนะคะแทงได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นซอยกาญจนวิถีตรงข้ามโรงเรียนเทพมิตรศึกษา
ถนนกาญจนวิถี จังหวัดสุราธานีนะคะ
ตำรวจสพเมืองสุราธานีรีบเข้าไปตรวจสอบนะคะ
มีผู้บาดเจ็บสามคนนะคะแต่งกาย
ในชุดนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ตามร่างกายเต็มไปด้วยเลือด
เจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานี
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะทราบชื่อภายหลังคือ
อาจนรงค์แป๊ะกงเซ่งอายุสิบเจ็ดปี
คนนี้นายนรงมีบาดแผลถูกแทงที่ด้านหลัง

นายธรรมรัฐโยธาจุนอายุสิบเจ็ดปี

และนายชินพัฒน์สิทธิจันทร์อายุสิบเจ็ดปี

ทั้งสามคนเป็นนักเรียนชั้นมห้านะคะ
ของโรงเรียนเทพมิตรศึกษาค่ะ

ทราบว่าเมื่อวานนี้เป็นวันสอบวันสุดท้าย
ของปีการศึกษาระหว่างที่อยู่ในโรงเรียน
มีปัญหาไปกระทบกระทั่งกับรุ่นน้องมสี่

แต่ไปกระทบกระทั่งกับรุ่นน้องมสี่

ให้ทำข้อตกลงยุติความขัดแย้งกัน
ซึ่งกลุ่มที่ได้รับบาดเจ็บเป็นรุ่นพี่ม๕

ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งเพื่อน

คู่อริที่มีปัญหากันไปก่อนหน้านี้
ที่เป็นรุ่นน้องขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
พอจอดที่หน้าหอพักเท่านั้นแหละ
กลุ่มรุ่นน้องที่มากันเก้าคน
ในเก้าพุ่งตรงเข้ามาเลยนะคะ
ใช้อาวุธซึ่งเป็นมีดมาแทงรุ่นพี่
แล้วก็รุมทำร้ายด้วยวิธีอื่น

หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
โดยหลังเกิดเหตุตำรวจสามารถติดตามควบคุมตัว
ผู้ต้องสงสัยไว้ได้ละหนึ่งราย
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ

เป็นผลงานของเด็กมสี่เท่านั้นเองเนี่ย
คิดวางแผนว่าจะไปทำร้ายรุ่นพี่

ต้องโฟกัสที่การเรียนมากกว่าไหมนะคะ